ปราจีนบุรีนะครับมีผู้ชายเขาก็แหมอายุก็หกสิบกว่ากันแล้ว
เยอะแล้วนะ นั่งดื่มเหล้ากันนะดื่มเหล้า ทีไร
มีเรื่องทุกทีเลยอะ ทะเลาะกันทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาอีกฝั่งหนึ่ง
เอาปืนที่บ้านมายิงใส่เขาจนเสียชีวิตนะครับ
ท่านผู้ชมครับก็อ้างว่าอารมณ์ชั่ววูบนะขอรับผิดชอบเอง
แต่ครอบครัวผู้ตายเนี่ยภรรยาเขาบอกรับผิดชอบยังไง
ก็เขาตายไปแล้วอะ เอาชีวิตกลับมาได้ไหมอะ ก็ใช่เขาตายแล้ว
คุณจะมาบอกอารมณ์ชั่ววูบขอรับผิดชอบทั้งหมดเอง
รับผิดชอบอะไรใช่ไหมฮะอย่างมากคุณก็ติดคุก ค่ะ
แต่ลูกเมียเขาล่ะทำยังไง นี่คนก่อเหตุครับ อืม
ดูปืนนี่ฮะทุกผู้ชมครับ ใช่ครับ ลูกซองเหรอคะ
ส่วนนี้คือผู้ตายนะฮะเป็นแค่หน้าบ้านที่นั่งดื่มเหล้าด้วยกันนั่นแหละนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับที่บ้านพักในบ้านทุ่งสะบก
ตำบลคำตะโนธอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตนี่นะฮะชื่อว่านายทองสุกนามสกุลตรงฉินอายุหกสิบเอ็ดปีนะครับ
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองยาวเบอร์สิบสองนะครับกระสุนเข้าชายโครงซ้ายหนึ่งนัดนะฮะ
แล้วก็มีรถยนต์นิสสันสีดำของเขาจอดอยู่นะครับ
ตุที่เป็นมือปืนชื่อนายสำลีนามสกุลสบู่อายุหกสิบเจ็ดปีนะเป็นคนหมู่บ้านเดียวกันเป็นเพื่อนบ้านกันนะตอนที่ตำรวจไปคุมตัวได้เนี่ยในที่เกิดเหตุเนี่ยยังมึนเมาอยู่เลยนะฮะ แล้วก็นี่ฮะปืนที่ตำรวจยึดมาเนี่ยนะครับ
ปืนลูกซองหนึ่งกระบอก แล้วก็มีร่องรอยของปลอกกระสุนปืนหนึ่งนัดตกอยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ
หลังจากนั้นก็คุมตัวไปที่โรงพักนี่ฮะคนก่อเหตุนะครับ
โอ้โหพี่ยิงเขาตายนะครับ คือญาติญาติก็ไปติดตามคดีที่สพประจันตคามนะครับ
ผู้ต้องหาก็บอกสั้นเนี่ยตอนที่ญาติมาเนี่ยถามไปยิงเขาทำไมบอกอารมณ์ชั่ววูบ
เนี่ยตรงเนี้ยฮะ โอ้โห วันนี้คุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ลงพื้นที่ไปนะฮะไปตามความคืบหน้าคดีนี้นี่คือจุดเกิดเหตุครับ
เป็นหน้าบ้านหลังหนึ่งเป็นบ้านรับซื้อของเก่าในพื้นที่บ้านทุ่งสบกนะฮะ
ที่ตะบนคำตะโนธประจันตคามปลาจินบุรีนะครับ
ยังมีคราบเลือดอยู่ที่พื้นนะฮะแคร่ไม้ไผ่ที่เขานั่งดื่มเหล้ากันเนี่ย
ก่อนจะยิงกันตายเนี่ยก็อยู่ตรงนี้แหละหน้าบ้านตรงนี้นะครับ
มีชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์นะครับเราได้คุยด้วยนะครับ
บอกว่าเมื่อวานนี้ช่วงบ่าย ทางผู้ตายนะครับ
ก็คือ นายทองสุกเนี่ยนะเขาก็นั่งดื่มเหล้าอยู่กับ
นายสำลีด้วยที่เป็นคนก่อเหตุแล้วก็เพื่อนบ้านอีกคนนึงสามคนนะครับ
ดื่มเหล้ากันที่แคร่ไม้ไผ่หน้าบ้านของคนที่เล่าให้เราฟังนะครับ
ดื่มกันไปสักพักนึงตัวของนายทองสุกกับนายสำลีเขาเริ่มมีปากเสียงทะเลาะกัน
เท่าที่จับใจความได้คือเรื่องที่นา ทั้งสองฝ่ายเนี่ย ค่ะ
เถียงกันประมาณว่า ต่างฝ่ายไปทางไถที่ล้ำที่ของกันและกัน
ทำให้เพื่อนร่วมวงเล่าอีกคนนึงเห็นท่าไม่ดีบอกกลับก่อนแล้วกัน คุยกันสองคนต่อกันแล้วกันกลับก่อนนะฮะ
หลังจากนั้นนายสำลีนะครับ ก็กลับบ้านที่อยู่ห่างจากที่เกิดเหตุไปสักสองร้อยเมตรนะ
เจ้าของบ้านเขายังคิดว่าเอาสงสัยกลับไปนอนแล้วมั้งนะ
ส่วนตัวของนายทองสุกผู้ตายเขายังนั่งสูบบุหรี่อยู่ที่แคร่ไม้ไผ่
ไปพักเดียวครับนายสำลีย้อนกลับมาถือปืนลูกซองมาด้วย
มาถึงเนี่ยพูดประมาณว่ามันอยู่ไหน พอเห็นว่านั่งอยู่ที่แคร่
ที่เดิมที่นั่งกินเหล้ากันเนี่ยห่างสักแค่สิบเมตรฮะ ค่ะ
ยิงใส่เขาเลยครับ ยิงใส่เขาเลยนะฮะทำให้เขาเนี่ยเสียชีวิตคาที่เลยนะครับ โอ้
ส่วนตัวนายสำลีไม่ได้หนีไปไหนนะครับก็ยืนรอมอบตัวอยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ
คือตอนนั้นเนี่ยเจ้าของบ้านเขาก็โทรแจ้งตำรวจเลยนะฮะแจ้งกู้ภัยด้วยนะครับ
ส่วนนายสำลีนั่งรอมอบตัวอยู่นะฮะแล้วก็บอกกับเจ้าของบ้านว่ายังไงรู้ไหม
ก่อนที่ตำรวจจะมาบอกไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวรับผิดชอบเอง
ไม่ต้องห่วงเหรอคะ นี่
พอยิงปุ๊บแกก็รออยู่นี่เลยเดี๋ยวผมรับผิดชอบเองแกก็บอกอย่างนี้
ครับส่วนผมก็หวายมีคนตายแล้วก็วุ่นวายเลยทีนี้ผมก็โทรหาหนึ่งเก้าหนึ่ง
โทรหาหนึ่งหกเก้า ทุกปีก็มา เขาบอกนะที่เคยคุยกันมา
เขาบอกว่าถ้ากินเหล้าก็ทะเลาะกันบ่อยแต่ถ้าไม่กินเหล้าก็เคยทำงานด้วยกัน
นี่ฮะรับผิดชอบเองยิงเขาตายไปแล้ว ท่านผู้ชมครับ อืม
หลังจากที่ควบคุมตัวได้ตำรวจก็นำตัวในสำลีเนี่ย
ไปสอบปากคำที่โรงพักนะฮะคือนายสำลีก็รับสารภาพนะครับ
บอกว่าก่อเหตุยิงเขาตายจริงนี่ฮะผู้ต้องหานะครับ
อายุหกสิบเจ็ดแล้วนะครับ วันนี้ตำรวจคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
ก็เริ่มตั้งแต่จุดเกิดเหตุนั่นแหละที่บอกว่านั่งกินเหล้ากันอยู่ที่แคร่ไม้ไผ่หน้าบ้านของเจ้าของบ้านเขา
ค่ะ ตรงนี้นะฮะแล้วก็มีปากเสียงกัน
พอมีปากเสียงกันทะเลาะกันเดินกลับไปบ้านตัวเองนะ
น่าจะสงบสติอารมณ์ได้แล้วนะเดินกลับไปน่าจะมีระยะทางอยู่นะ
สองร้อยเมตรอะนะ นี่ฮะคือกลับไปถ้าไปนอนซะก็เรียบร้อยใช่ไหม
นี่กลับไปถึงบ้านเนี่ยไปหยิบปืนนะฮะปืนอยู่ที่ข้างฝาบ้าน
แล้วเดินย้อนกลับมาที่จุดเกิดเหตุนะครับแล้วใช้ปืนเนี่ย
ยกขึ้นมาเล็งยิงใส่เขาหนึ่งนัด เสียชีวิตคาที่นะ
พอยิงเขาเสร็จนี่ฮะยิงเขาเสร็จปุ๊บบอกรู้สึกสำนึกผิดนะ
แต่ว่าถามว่าจะบอกอะไรกับทางฝั่งผู้สูญเสียเขาไหมทางฝั่งญาติของเขาเนี่ย
บอกไม่รู้จะบอกอะไรยังไงเหมือนกันนะพูดไม่ถูก
เอาเป็นว่าขอยอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำไปทั้งหมดก็แล้วกัน
ว่าผมไม่จ่ายค่าเช่า เออผมจ่ายอยู่
ที่สนใจ เออแล้วแล้วบอกเขาไง จะด่าผมจะฆ่าผมแล้ว
ว่าจะให้อยู่จะให้อยู่ ให้ยังไม่หมด
ยังไงต่อ แต่แค่นั้นเหรอ อืมแล้วก็เดินมาเอาปืนเลย อืม

เนี่ยบอกไปถึงก็โมโห
ก็ยิงใส่เลยไม่พูดไม่บอกอะไรทั้งสิ้น
คือผู้ต้องหาอ้างว่าเป็นเรื่องค่าเช่าที่นะอะไรที่ว่าจ่ายไม่จ่ายเนี่ยนะฮะ
แต่ว่าเจ้าของบ้านเขาบอกเขาได้ยินประมาณว่าเรื่องไถที่ล้ำที่กันอะไรบ้าง

เพราะเขาไม่สามารถจะมาชี้แจงอะไรได้แล้วนะครับ

คุณจะมีที่กี่สิบกี่ร้อยไร่เนี่ยแหมจะอยู่ดูที่ได้อีกสักกี่ปี
ใช่ไหมนี่มายิงเขาตายซะแล้วต้องติดคุกแล้วนะทีนี้
ศพของนายทองสุกนะครับญาติ
รับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดทุ่งสบกนะครับ

วันนี้ก็มีพิธีรดน้ำศพแล้วก็สวดศพนะครับ
ภรรยาบอกว่าไม่รู้ปมสาเหตุอะไรที่เกิดขึ้นเลยนะครับ
เพราะสามีไม่เคยเล่าเรื่องปัญหาที่มีกับตัวของนายสำลีผู้ต้องหานะครับ
วันเกิดเหตุเนี่ยเมื่อวานนี้สามีก็บอกแค่ว่าจะเอาเครื่องตัดย่าไปซ่อม
พักเดียวมีคนมาบอกสามีถูกยิงตาย
ภรรยาบอกโอ้โห งงเลยมันเกิดอะไรขึ้น
รับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ

นายทองสุกสามีของเธอกับนายสำลีผู้ต้องหานี่ก็เป็นเครือญาติกันนะ
เคยทำสวนทำนามาด้วยกัน
ประเด็นที่บอกว่าทะเลาะกันเรื่องที่นาต่างฝ่ายต่างไถที่ล้ำที่กันเนี่ย
ภรรยาผู้ตายบอกว่าไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าสามีไม่เคยเล่าอะไรให้ฟัง
เอาเป็นว่าจากนี้ไปเนี่ยนะจะมีปัญหาอะไรกันก็แล้วแต่
แต่ตัวเธอเนี่ย กับหลานที่ต้องดูแลอีกสามคนที่สามีก็ดูแลมาตั้งแต่เด็กเนี่ยจะทำยังไง
ครอบครัวเนี่ยลำบากแน่ขาด เสาหลักไปแล้ว ค่ะ
พอไปประมาณชั่วโมงกว่าเขาก็มีคนมาบอกว่าตะสุกถูกยิงตายแล้วเขาบอกว่างั้น พอเราทราบเรื่องเป็นไง
แล้วก็ตกใจ กำลังทำกับข้าวยนของทิ้งเลยแทบช็อกเลยอะ
พอไปเห็นก็ปล่อยโฮเลยนะ คาดไม่ถึงอะ

พี่ใครจะมาช่วยหาช่วยทำล่ะ ก็โกรธ
ว่าเขาทำไมถึงกล้ายิงกล้าฆ่ากันอย่างนี้พี่น้องกันทำไมถึงกล้าทำอย่างนี้
ไม่ให้ครับผมถือว่าตั้งใจฆ่าโดยเจตนาครับ
ยาของนายสำลีคนก่อเหตุนะครับบอกว่าไม่รู้สาเหตุเรื่องที่เกิดขึ้นเหมือนกันนะครับ
ก่อนเกิดเหตุก็คือเห็นนายสำลีเนี่ยเดินกลับมาที่บ้านเดินมาถึงก็มาหยิบปืนออกไป
ก็ยังถามอยู่ว่าจะเอาปืนไปไหนเอาไปทำอะไร
แต่นายสำลีเนี่ยบอกแค่ว่ามีคนมาท้าทายแล้วก็รีบเดินถือปืนออกจากบ้านไปเลยนะ
เมื่อเช้าเนี่ยไปเยี่ยมสามีที่โรงพักมา สามีเนี่ยบอกว่า ไม่ต้องหาเงินมาประกันตัวนะ
น้ำก็บ่ฟังบ่สนใจ ที่ก็เลยฮึลูกปืนก็ไปตัวนะมามามาลูกปืนเอาไปที่ปืนก็
รณะนะครับพรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ